จากพี่ฝนธนสุนทรเนี่ยเก็บกฎแต่คนนี้บอกเลยว่าโดนกินแกงค่ะไม่ใช่ใครที่ไหน
หนุ่มสก๊อตนั่นเองหนุ่มหลุยสก๊อตคนนี้นะคะบอกเลยว่าผลงานละครเนี่ยมีให้ได้ติดตามกันเยอะหลากหลายเรื่องราว
แต่ที่บอกว่าโดนแกล้งเนี่ยจึงจำกันได้ไหมคุณผู้ชม คือพี่หลุยส์สก๊อตเนี่ยเป็นนักแสดงชื่อดังมีผลงานการแสดงมากมายนะคะ
นายฝรั่งนายฝรั่งใช่เรื่องนี้เบลล่ารานีเป็นนางเอกนั่นเองนะคะอเจ้าอเจ้าดังทั่วบ้านทั่วเมือง
เรื่องของเรื่องจะบอกว่าพี่หลุยเนี่ยนะคะเมื่อก่อนเขาคือนักร้องดังคนหนึ่งเลย
สมัยยังละอ่อนคุณเกิดทันไหมแรปเตอร์

ลุยจอนนี่นั่นเองนะคะเป็นคู่หูดูโอกัน
แล้วก็เรื่องของเรื่องก็คือพี่นุ่นระมิดาภรรยาของพี่หลุย

แฟนคลับแชร์เอาไว้แหมอดไม่ได้ค่ะแฟนตัวจริงขอแชร์หน่อยนะคะ
เอามาลงในไอจีส่วนตัวนี่ ไม่ใช่ผู้หญิงค่ะนี่คือพี่หลุยสก๊อตนั่นเองนะคะ นึกว่าผู้หญิง
พร้อมเขียนข้อความว่าอะไรเอ่ยสวยกว่าเมียอีก
ไม่ว่าจะเป็นพี่ตุ๊กกี้พี่ลาล่าอาสยามรวมไปถึงพี่บอยพิษนุค่ะ
เม้นใต้โพสต์ไม่พอขอเอาไปโพสต์ในไอจีส่วนตัวด้วยนะ
บอยเนี่ยไปแซวพี่หลุยบอกว่าใครกันนะสวยกว่าภรรยาผมอีก
เอาเข้าไปนะฮะไม่แปลกใจเลยนะหลายคนเข้ามาแซวค่ะ
เก๋ชนระดาเห็นแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเอากันใหญ่แล้วหนุ่มแกล้งกันเข้าไปค่ะ
ไม่หยุดเท่านี้ค่ะคุณผู้ชมเรียกได้ว่าช่วงนี้พี่หลุยเขาฮอตจริงนะ
อย่างน้องอายกมลเนธคุณดูสิมุมนี้คล้ายไหม
มันคือมุมถ่ายรูปยอดฮิตของแบบแรปเตอร์ยุคก่อนอะไรอย่างนี้
อายก็ลงรูปตัวเองยิ้มอ่อนแบบนี้รูปแรกนะคะ
แคปชั่นว่ามุมนี้คุ้นไหม
ส่งยิ้มสื่อความหมาย
เราอย่าร้องเยอะกว่านี้เดี๋ยวเราโดนเก็บลิขสิทธิ
แต่ว่าเพลงนี้ตอนนั้นเนี่ยคือดังมากเลยนะ
งานนี้พี่หลุยอิ่มเอมแน่นอนเพราะว่า

เพื่อนรักแหละก็เลยอยากจะแซวเล่น
แต่เอาจริงภาพยุคนั้นของพี่หลุย
เขาก็ฆ่าไม่ตายนะคุณ เออ ค่ะ